เอามาดูเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะครับคราวนี้เอาหมามาสร้างคอนเทนต์นะครับ
แต่ว่าคราวนี้ไม่มีดราม่าเหมือนที่หมาโดดลงมาในคนกินหมูกระทะอยู่นะครับ
แต่เขาชื่นชมกันเยอะทีเดียวครับ
ตลอดเลยจูดี้ ไอ้ดูพวกพี่เขายังไม่ได้กินเลย
มา มานี่ ให้เขาเก็บมันดีกว่าเนาะเผื่อไม่มีผงชูรสอะไรแบบนั้น

คลิปนี้ความยาวแค่ สามสิบเจ็ด วินาทีเองนะครับ
แต่ขอโทษนะฮะกลายเป็นคลิปไวรัลในช่วงข้ามคืนเพราะอะไร
มีคนเข้าไปดูกว่าสี่ล้านครั้งแล้ว
โอ้โหนะฮะ

เป็นผลงานของยูทูบเบอร์หนุ่มคนนี้แหละครับ
คือเป็นการกินอาหารที่ได้ยินเสียงเคี้ยวอาหารดัง
อะไรอย่างนี้ฮะนะฮะ
ในคลิปเนี่ยหนุ่มยูทูบเบอร์นั่งกินข้าวเกลียบอยู่ท่ามกลางหมาอยู่สองสามตัว
โดยมีไอ้เจ้าจูดี้เนี่ยมันแอบกินไปซะก่อนตัวอื่นแล้วนะครับ
คลิปนี้บางคนบอกว่าธรรมดานี่นะฮะไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ
แต่ชาวเน็ตหลายคนประทับใจไม่หลายล่ะสี่ล้านครั้งเข้าไปชมแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกเพียบ
ส่วนใหญ่บอกว่าคือโยงไปกรณีก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไง
กินอีกไปพาดพิงอีกคลิปหนึ่งเข้าไป

ตัดเองหรือใครตัดให้หรือยังไงเนี่ยฮะ

อยังไงฮะเนี่ยเออเท่เหมือนกัน

เดี๋ยวผมทำทรงนี้นะปุ้ยนั่งกินขนมไปนะ

เออพี่เป็นคนถ่ายคลิปแล้วกัน